คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุ
ฝั่งนึงเนี่ยคือเขาไปงานที่เป็นงานมงคล
เป็นงานแต่งมาแล้วกลับมาด้วยรถเก๋ง
แต่ก็ในช่วงเวลาเดียวกับมีรถที่เป็นรถบัสเหมือนรถทัวร์รับส่งพนักงาน

กลายเป็นว่าเพิ่งกลับจากงานมงคล
ตอนนี้ต้องจัดงานศพเพราะคนตายถึงสามเลยค่ะ
สภาพรถคือแบนบี้เลย
เนี่ยอย่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

ชนเข้ากับรถรับส่งพนักงานนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเองพยายามเอาอุปกรณ์ตัดถ่างเนี่ย
ไปช่วยเหลือเพราะยังมีคนเนี่ยติดคาอยู่ภายใน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายพหลโยธินโคกสำโรงหนองม่วงที่ลพบุรีค่ะ
ช่วงเช้าเลยของเช้าวันนี้จุดเกิดเหตุเป็นถนนสองเลนนะคะ
อย่างที่เห็นเนี่ยรถคันนี้นะบังออนทัวร์เนี่ยแหละค่ะ
เป็นรถรับส่งพนักงานคันใหญ่รถทัวร์อัดกับรถเก๋งมาสด้าสีขาว

แล้วอย่างที่บอกว่ามีคนเสียชีวิตสามศพเลย

แล้วยังไม่รวมกับที่บาดเจ็บอีกมากมายด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้เวลานานเกือบหนึ่งชั่วโมงกว่า
จะนำร่างของคนตายออกมาจากซากรถได้
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตนะคะทั้งสามคน

นายพานุเดชปานถมอายุ ยี่สิบห้า และนางสาวจุภาพรแก้วกระจ่างอายุ ยี่สิบ ปี
ส่วนอีกคนนึงเจ็บสาหัสคือนางสาวพิจิตราบุญเกิดอายุ สิบแปด ปีค่ะ
แล้วก็ยังมีพนักงานที่อยู่ในรถทัวร์เนี่ยเจ็บอีกห้ารายด้วยค่ะ
ทางด้านของคนขับรถทัวร์นะครับรับส่งพนักงานคนนี้ชื่อคุณประทินอายุห้าสิบห้าปี
เขาเล่าแบบนี้บอกว่าตัวเขาเขารับพนักงานมาจากสระบุรีกำลังจะส่งกลับบ้าน
มาถึงจุดเกิดเหตุรถเก่งคันดังกล่าวขับข้ามเลนเข้ามาระยะกระชั้นชิด
เขาหักหลบไม่ทันจริงสุดท้ายก็พุ่งชนประสานงากัน
แบบนั้นแล้วกลายเป็นมีคนตายค่ะ
ตำรวจไปดูตรงจุดเกิดเหตุแล้วมีพยานที่เห็นเหตุการณ์
พูดไปในทางเดียวกันกับคนขับรถทัวร์เหมือนกันนะคะว่า
รถเก๋งเนี่ยขับมาจากอำเภอหนองม่วงไปงานแต่ง
ขี่สวนเลนมาด้วยความเร็วสูง
แล้วล้ำเลนเข้ามาแล้วชนเข้ากับรถรับส่งพนักงานคันนี้
ก็เลยกลายเป็นเหตุสลดแบบนี้นะคะ
ตำรวจยังไงเบื้องต้นก็ต้องคุมตัวทางด้านของคนขับรถทัวร์เนี่ย
ที่รับส่งพนักงานไปสอบสวนก่อนค่ะ
ส่วนทางด้านของศพผู้เสียชีวิตเดี๋ยวต้องประสานญาติ
ให้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ